จะพาไปดูบรรยากาศของชาวบ้านที่จังหวัดชายภูมิ
ที่นั่นเขาร่วมกันสืบสารงานประเพณีบุญข้าวสากเดือนสิบกันจ้า
รับบุญเลย อะใช่ไหม ฟีลิ่งมันต้องแบบนี้แล้วนี่แต่ละคนแต่ละคน
บางคนยอมรับว่ามีอายุจริงแต่บางคนยังไม่ทันจะมีอายุแบบนั้นแหม
ก็ทำท่าเสมือนเลย สร้างให้เป็นเอกลักษณ์ครับ ทำท่าทำทางแต่งตัวมาแหละ
เพราะว่าเขามีเหมือนเป็นงานประเพณีแล้วก็มีการเดินขบวนกันไง
ประเพณีเอกลักษณ์พื้นถิ่นขนาดแท้ของชาวบ้านบ้านเซี่ยวน้อย
หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าบุญเข้าสาก
ที่วัดสมศรีบ้านเซี่ยวน้อย
และงานนี้ยังมีควันหลงของงานประเพณีผีสุ่มด้วยนะ

มันก็เลยต้องมีการแต่งตัวที่เป็นเอกลักษณ์หน่อย

เป็นผีสุ่มกระโปรงเป็นสุ่มน่ารักมาก

คุณผู้ชมครับประเพณีนี้เนี่ยคนอีสานเขานิยมทำกัน
ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบของเดือนตุลาคมทุกปี
ก็เป็นการห่อข้าวส่งให้ญาติพี่น้องที่ล่วงรับไปแล้ว
แล้วก็ให้กับสัมภเวษีเพราะเชื่อว่าผีบรรพรุษเนี่ย
หิวและกำลังรอส่วนบุญจากงานนี้อยู่นั่นเอง
โดยชาวบ้านนะฮะจะจัดพาข้าวหรือสำหรับอาหาร
ไปทำบุญที่วัดฮะไปพร้อมกับปัจจัยไทยทาน

โดยพระสงฆ์จะทำพิธีสวดมนต์ให้พรและกรวดน้ำ
ส่งให้กับญาติพี่น้องของคนที่เขามาทำบุญนั่นเองฮะ
แล้วก็ส่งบุญให้กับญาติพี่น้องที่ร่วงรับไปแล้ว
รวมไปถึงเปรตทั้งหลายที่กำลังรอส่วนบุญ

ผมก็จะชื่นใจทุกครั้งที่มีใครกรวดน้ำให้ผมเอ๊ะ
เราไปต่อครับผมยังไม่ตายนะครับ

ชาวบ้านก็จะนำข้าวสากไปเหน็บเอาไว้ที่รั้ววัด
จากนั้นก็ไปโปรยตามหัวไร่ปลายนา
เพื่อให้เจ้าที่เจ้าทางเขาได้รับรู้ถึงบุญกุศลในครั้งนี้
ก็เชื่อว่าทำบุญแล้วชีวิตจะรุ่งเรืองขึ้นนั่นเอง
ทำบุญทำตามประเพณีทำตามความ